เชียร์กันต่อกับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวจะชกในการป้องกันแชมป์โลกในวันเสาร์นี้ตามเวลาบ้านเรา
ล่าสุดเรื่องของน้ำหนักก็มีการทำข่าวเป็นพิเศษเลยนะครับทุกๆวันเพื่อให้แฟนๆได้สบายใจกับการ
หนักของศรีสะเกดก่อนที่จะชกว่าสามารถชั่งได้พอดีพิกัดหรือเปล่าทีมงานนครหลวงนะครับ
ก็ยังให้กินเต็มที่แล้วก็ทำหนักตั้งแต่ประเทศไทยไปแล้วไม่ได้เกินอยู่มากนะครับ
เต็มที่ก็ประมาณสองปอนด์ถึงสามปอนด์ก็ประมาณสักกิโลกว่าไม่ได้มีปัญหานะครับ
ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ซ้อมด้วยทานด้วยกินอิ่มนอนหลับเลยนะครับทานได้วันละสองมื้อก็มีการชั่งน้ำหนักให้ดูกันครับ
เหลือ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเหลือประมาณ สองจุดสอง ปอนด์ซึ่งเสี่ยหุยคุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์
โปรโมเตอร์แล้วก็เจ้าของค่ายมวยนครหลวงโปรโมชั่นบอกนะครับว่าศรีสะเกษจะชั่งผ่านในวันชั่งจริง
แล้วก็จะชั่งได้เท่าพิกัดคือ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ตามแผนที่วางไว้ครับ จะชั่งอย่างเป็นทางการใน ยี่สิบห้า เมษายน
เป็นเวลาท้องถิ่นที่สหรัฐอเมริกานะครับส่วนในคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยทางฝ่ายจัดจะให้ทางศรีสะเกษแล้วก็
เอสตาด้าซ้อมโชว์ความพร้อมต่อหน้าสื่อมวลชนซึ่งศรีสะเกษนั้นจะซ้อมโชว์เพียงแค่การขึ้นชกลมแล้วก็ดูเชิงทวนเชิงบนเวทีเท่านั้นครับ
ถึงสิบเฟรมก่อนชนะผลงานของนักสอยคิวไทยเอฟนะครับ
เทพชยาอุ่นหนูครับเอฟนครนายกทำผลงานยอดเยี่ยม
ในช่วงเซชั่นแรกขึ้นนำจัดทัมนักสอยคิวเจ้าถิ่น
มือเจ็ดของโลกอยู่หกต่อสามเฟรมนะครับต้องการอีกสี่
เฟรมครับโดยวันนี้จะแข่งขันสี่โมงเย็นตามเวลาบ้านเรา
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอฟผ่านได้นะครับ ก็มีทางติงจุนฮุย
มือสิบของรายการจากจีนรออยู่ครับ ส่วนทีมวิ่งผลัดสี่คูณ
หนึ่งร้อยเมตรชายของไทยกลับมาคว้าเหรียญทองครับใน
นาเมนต์นานาชาติในศึกชิงแชมป์เอเชียที่กรุงโดฮาประเทศ
กาต้าแม้ว่าจะเข้าเป็นที่สองแต่ว่าทางไต้หวันเนี่ยไปยื่น
ประท้วงจีนนะครับที่เข้าเป็นที่หนึ่งว่าเหยียบเส้นส่ง
ผลให้จีนถูกปรับแพ้ไปแล้วไทยก็ขยับจากที่สอง
ขึ้นได้เป็นที่หนึ่งด้วยสถิติ สามสิบแปดจุดเก้าเก้า
วินาทีนะครับแล้วก็เหรียญเงินเป็นไต้หวันเหรียญทองแดงเนี่ย

เราก็ถือว่าวิ่งได้ดีนะครับชุดนี้

จะกลับมาได้ลมกดไทยชุดนี้ครับ

บัณฑิตช่วงชัยไม้สามจีรพงศ์มีนาพระ
แล้วก็ไม้สี่เป็นสิริพล

คูณหนึ่งร้อยเมตรชายของไทยอีกครั้งหนึ่ง